คลั่ง ชื่อนี้ แล้วพฤติกรรมก็คลั่งด้วยจริงๆ ชื่อ นี้นะ เออ ครับอืม
เลิกกันแล้วเลิกกับสาวแล้วแต่ว่ายังไม่จบไง
อยากจะไปตามง้อตามราวีไปถึงปั๊ม
เอามีดนะโอ้โหคุณผู้ชมแทงไม่ยั้งแทงไม่ยั้ง

เฮ้ย มันก็เอาข้างหลังแล้ว พี่นี่กันโลกนี่วะ ชัดเลยนี่ได้เลยพี่ อันเนี้ยแหละ แยกมันไม่ก็โดนตีวะ
แทงไม่ยั้งจริงไหมคุณผู้ชมฮะ
มาถึงนี่ครับมาหาผู้หญิง
เป็นอดีตคนรักแล้วก็จ้วงแทงจ้วงแทงแบบนั้น
เชื่อหรือไม่ว่าตัวผู้หญิงบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะ

นี่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันในอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
คลั่งอันนี้คือชื่อเล่นเขานะ

ชื่อจริงคือไพรวันจันแก้วอายุสี่สิบห้าปีเข้ามาปุ๊บ
แล้วก็ไปล็อกคอนางนัดดาเป็นเมียเก่าครับ
แล้วก็เอามีดมากระหน่ำแทงเข้าคอเข้าท้อง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงเมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ครับ
คุณนัดดาคนเจ็บเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่กินกับคลั่งมาสิบปีนะ
แต่เลิกกันไปได้สักสองปีแล้วก็เลิกกันเป็นสักพักแล้วนะ
พอเลิกรากันไปคลั่งไม่ยอมจบ
ตามมาราวีเธออยู่ตลอดครับ
ก่อนหน้านี้เคยมาทำร้ายเธอตบตีเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้ววันเกิดเหตุคุณผู้ชมก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมา

ตอนแรกเป็นพนักงานผู้ชายจะไปเติมให้

คลั่งจะให้คุณนัดดาเนี่ยมาเติมให้เท่านั้น

พอคุณนัดดาไปถึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ยังไม่ได้ไม่ทันเสียบไอ้หัวจ่ายเลย

คลั่งผัวเก่าเนี่ยเอามีดปอกผลไม้ที่พกมา
แทงคอเธอแทงท้องเธอรวมหกครั้ง
เพราะดีว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรคุณผู้ชมฮะ
คุณนัดดาเขาเชื่อว่าที่รอดมาได้เนี่ย

เธอศักยันต์กับสำนักอาจารย์ต้อมท่าเรือไว้ครับ

ตรงแถวหลังคอคุณผู้ชม

แต่คุณนัดดายังหวาดภาวะกับเหตุการณ์นี้

คลั่งทะเลโหด โอ้โห นี่เป็นนักเลงนักเลง
ใหญ่หัวเขื่อนพระรามหกนะ เพื่อนบ้านเขารู้กิตติศัพท์ โอ้โห
เป็นอย่างดีเล่าให้ฟังว่าในคลั่งเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งหรอก
ชอบมากินเหล้าเมา แล้วที่เมียเลิกไปก็เพราะเรื่องนี้แหละเมาแล้วคลั่งไง
มาแล้วชอบโวยวายมาหาเรื่องเมียคุณนัดดาก็เลยขอเลิกไป
คลั่งก็เลยอยู่บ้านคนเดียวครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยอันนี้เพื่อนบ้านบอกนะ
บอกว่ายังเห็นไอ้คลั่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บเสื้อผ้าที่แขวนไว้ลงกระสอบ
แล้วก็ตะโกนด้วยบอกเนี่ยเพิ่งไปทำร้ายร่างกายคนมา
หลังจากนั้นคลั่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยครับ
ในส่วนของคดีทางตำรวจสภท่าเรือก็รับแจ้งเหตุแล้วก็จัดกำลังตำรวจ
ไปตามตัวในคลั่งมาแต่ก็ตามไม่ทันครับเพราะว่าคลั่งเนี่ย
หนีไปแล้ว เดี๋ยวก็จะพยายามไล่ตามตัวมาให้ได้นะครับ ค่ะ
นี่โฉมหน้าของในคลั่งครับ อืม